ข่าวต่อไปนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่แหม คือผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่ได้เป็นคู่กรณีกับคนที่ก่อเหตุ
ค่ะ แต่ได้รับการร้องขอจากเพื่อนว่าพี่ไปช่วยผมเคลียร์หน่อยคืออดีตสามีของแฟนผม
เขามาตามง้อขอคืนดีแฟนผม แต่ผมมาโดนทำร้ายร่างกายโดนขู่มาตลอด อ่า
ผมไม่อยากคุยแล้วพี่ช่วยไปเคลียร์ให้ผมหน่อยแต่พอคนคนนี้ไปเคลียร์กลับเป็นว่าฝ่ายนั้นน่ะ
มายิงคนที่ไปเคลียร์ให้เขาอะจนเสียชีวิต ตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ โอ้
แต่สุดท้ายต้องมาสังเวยชีวิตเพราะหวังดีจะไปเคลียร์เรื่องความรักให้กับเขา

นี่คือสภาพศพของนายสุมนาทริสุขหรือนายหมึกอายุสามสิบสองปี
ถูกยิงเข้าที่ไหล่ซ้ายหน้าอกและหน้าท้องจนเสียชีวิตขาดที่
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสามของวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม
เขาตายเพราะว่าหวังเข้าไปเคลียร์ปัญหาเรื่องผู้หญิงให้กับเพื่อนที่มาขอร้องให้ไปช่วยเจรจา
สุดท้ายกลับได้ลูกปืนเป็นเสียงตอบรับกลับมา
ตำรวจภูทรพระนครศรีอายุทยามรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
บริเวณหน้าอู่ทำสีรถแห่งหนึ่งในพื้นที่ตะบนบ้านใหม่อำเภอพระนครศรีอายุทยา
พบเพียงกองเลือดกับรองเท้าแตะของผู้ตาย
ส่วนศพของในหมึกกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลให้แพทย์ผ่าพิสูจน์
ในจุดเกิดเหตุพบนายนิวเพื่อนของคนตายเล่าว่า
ตอนตีหนึ่งในหมึกชวนออกมาเคลียร์ปัญหาที่อู่แห่งนี้
พอไปถึงได้เจอกับนายกฤษฎาแก้วบัวดีมหรือนายเบลที่มาตามง้อแฟนสาวที่อู่
แต่ยังไม่ทันได้พูดจาอะไรนายเบลก็ชักอาวุธปืนออกมายิงนายหมึกจนต้องวิ่งหนีตาย
โดยคนร้ายยังไม่ลดล้าตามไปไล่ยิงซ้ำอีกหลายนัด
ก่อนขึ้นรถจักรยานยนต์หลบหนีไป
คุยกันพักนึง พอคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วเขาก็ยิง
อืม ตอนแรกคุยดีไม่มีอะไรเลย
ชุดสืบสวนพร้อมกองพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่สอบพยานหาข้อมูลของคนร้าย
สอบปากคำอดีตภรรยาของนายเบลเธอบอกว่า
แต่ว่าที่ผ่านมาโดนซ้อมเป็นประจำเพราะนายเบลเป็นคนอารมณ์ร้อน
ุดหงิดง่ายสุดท้ายจึงแยกทางกัน
มาคบหากับในแบงค์เจ้าของอู่แห่งนี้
แต่ที่ผ่านมาในเบลก็พยายามมาตามง้อ
และมีปากเสียงกับแฟนใหม่มาตลอด
บุกมาหาเรื่องถึงที่อู่เป็นประจำ

ซึ่งเป็นพี่ชายที่แฟนใหม่เคารพนับถือ
พยายามเข้าไปห้ามปรามก็เลยถูกอดีตแฟน
ชักปืนยิงใส่จนต้องจบชีวิต
ทุบตีตลอดแล้วก็เวลามีปัญหาก็คือ
จะใช้อาวุธปืนคอยจะยิงเรา

ไม่ว่าจะลูกจะอะไรก็คือเอาแบบทุกอย่าง
คือเอาเป็นลูกเป็นตัวประกันบ้างอะไรบ้างทุกอย่าง
จนมันทำให้หนูไม่ไหวหนูก็ขอเลิก
เลิกก็ไม่ยอมเลิกก็เนี่ยเขา

ก็คือจบทุกอย่างแล้วหนูก็เลยเปิดใจรับคนอื่น
แต่พอมาเหตุการณ์เมื่อคืนเขาไม่จบไง

อดคล้องกับคำให้การของในแบงค์ที่บอกว่า

ตนจึงไหว้วานให้ในหมึกมาเคลียร์
แต่ไม่คิดว่าจะมาถูกยิงตายแบบนี้

ว่ามอนนี่เป็นคนอารมณ์ร้อนคุ้มดีคุ้มร้าย
แต่ว่าชอบพกปืนติดตัวไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุจนได้
ยิงนัดแรกแล้วก็ยิงยิงซ้ำสองนัด
แล้วก็แล้วก็ไล่ยิงคนอื่นทุกคนที่เขาไม่พอใจ
ส่งชุดสืบสวนตามประกบในทุกฝีก้าว
ส่วนศพของในหมึกเตรียมส่งให้กับญาติรับไปประกอบพิธีต่อไป
ทำกลางความโศกเศร้าของญาติญาติที่คาดไม่ถึงว่าต้องมาพบกับความตาย
ด้วยเรื่องของคนอื่นอย่างน่าเศร้าใจ
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน